แม่บ้านเจอจรรย์บ้าน
แม่บ้านประจันบาน

ท็อปดารณีนุชประสุตนาวินค่ะ

ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ถึงวันนี้หลายคนนี่นะคะบอกว่ารอ
เพราะทุกคนเนี่ยหลงไหลไปกับรสชาติของอาหาร

หลงไหลรสชาติของหน้าตาของเชฟที่จะมา

เปิดรายการมาแล้วก็ทักกันจนพรุนขนาดนี้ใช่ไหม

เป็นวันที่หลายคนรอคอยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเราจะมีเชฟกระทะหล่อมาสอนทำอาหารแหละ
หล่อน่ารักเกาหลี
อาโนเนะฮันยองเท่เก๋มีสไตล์คึกคักน่าหยิก

กาวแม่ว่าต้องดูน้องหน่อยนะ
น้องอาการกำเริบมาก แม่สั่งอดข้าวอดน้ำแล้วไงทำไมน้องยังเป็นอย่าง ทำไมอะแม่ ไม่

เพราะวันนี้นี่นะพูดเลยว่าเชฟที่จะมาเป็นเชฟเกม

เนาะ เขาเคยมาแล้วแล้วเขาก็น่ารัก

เอางี้จัดเชฟเกมมาให้แม่รู้จักดีกว่า
อยากจะทำความรู้จักแบบฮะสลังฮยอ

เมนูที่เชฟเกมจะมาสอนพวกเราเนี่ย
เป็นเมนูที่ยิ่งกินยิ่งสวย
อาพิษเนี่ยอาพิษก็กินแบบเชฟเกะ
กินอาหารที่เชฟเกมทำให้ทานตลอด

ใช่น่ารักมากเลยอะชอบ
อย่างนั้นเจอเชฟเราดีกว่าในช่วงนี้ค่ะช่วงของ

เชฟกระทะหล่อ
เชฟเกมทศพลเล่าลือเกียรติ
จบการศึกษาจากเลอกระดองเบอร์ดุสิต
และเจ้าของธุรกิจร้านข้าวหนม
ยินดีต้อนรับการกลับมาของเชฟเกม
เชฟหนุ่มน้อยรูปหล่ออารมณ์ดี
ดีกรีนักแสดงหนุ่มจากซีรีส์ดัง
ที่พกพาความน่ารักและฝีมือการทำอาหารที่อร่อยเด็ด

และวันนี้เชฟเกมจะทำเมนูเอาใจสาวๆแบบที่ว่า
ยิ่งกินยิ่งสวยยิ่งกินยิ่งอร่อยขนาดไหน

ขอต้อนรับเชฟเกมอันยองอาเซโย

จะให้เชื่อคำพูดอย่างเดียวไม่ได้นะ แม่คุ้นหน้าแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาใช่หรือเปล่า ทำไมอะ
มันต้องทดสอบความสามารถ อยากรู้ความสามารถในเรื่องของการแสดง ได้ทดสอบเลย
คุณแม่มีโจทย์ให้เล่นมาแล้วฉะนั้นมีประสบการณ์ อยากเห็นเชฟในม่านกวน
วน โอเค เป็นสถานการณ์ยังไงดีคะ อะเดี๋ยวสร้างสถานการณ์ ให้ เอาเป็นว่าเออมีร้านของตัวเองใช่ไหมครับ ร้านชื่ออะไรครับ เออ

เคยมานั่งหน้าร้านแล้วแซวผู้หญิงไหม?

แล้วเราเนี่ยนะนั่งอยู่ด้านร้านอยากจะแซวเพราะว่า
ไม่มีอะไรทำเพราะว่าร้านเราขายไม่มีอะไรมีแต่แมงสาบ
เขาขายดีแต่วัน นี้อยากออกมาข้างหน้าร้าน ออกมาหน้าร้านแล้วแบบมีผู้หญิงสวยมากเดินผ่าน อ๋อ อ๋อ เออแล้วคนนึงเราก็อยากได้ไปเป็นแม่คนเราก็อยากได้ไปเป็นพี่ลองคุยลองแซวเขาดู อะลอง เอาบ้านกวนๆเลยนะ อะ เดินผ่าน น้องสาวจะไปไหน อ๋อ

จะไปไหน ไม่เข้ามาร้านพี่หน่อยเหรอครับ ตอนเนี้ยมีโปรโม

แถมจูบจูบุ คุณแม่แอคหน่อย โอ้โห โอ๊ยอภิษอภิษนี่ ตายแล้วลูกทำอย่างนี้ได้ยังไง

อะนี่เดี๋ยววันนี้ค่ะ นอกจากการแสดงที่เขาแบบว่าโชว์ฝีมือให้เราดูแล้วเนี่ย
เชฟยังต้องมาสอนเพราะเราทำอาหารแม่ยังไม่เคยชิม

วันนี้ก็จะทำเมนูต้นอ่อนทานตะวันทอดกรอบครับ
ยำต้นอ่อนทานตะวันทอดกรอบ
เมนูเห็นไหมอย่างที่บอกไงว่ามีความดีงามยิ่งกินยิ่งสวย
เพราะว่าทานตะวันเนี่ยใช่ไหมอย่างที่เคยได้ยินมา

เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปติดตามนะคะสำหรับเมนูยิ่งกินยิ่งสวย
ยำต้นอ่อนทานตะวันทอดกรอบ